ทำเงินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูการเลี้ยงแพ้ในแบบที่สะอาดฝุด
เลี้ยงยังไงไม่ให้มีกลิ่นไปรบกวนเพื่อนบ้าน
ลองทำตามแบบนี้ดูนะครับติดตามเลยในช่วงของ เกษตร ทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรวัยเกษียณเขาเปิดฟาร์มเลี้ยงแพะนมในเมืองเลยนะ
ฟาร์มของเขาก็ไร้กลิ่นเหม็นอับและรีดนมแพะขายได้ทุกวันด้วยครับ
ได้นมวันละไม่ไม่น้อยกว่าสามสิบกิโล

เพื่อนแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เพื่อนเพื่อนผมแถวนี้เขาเรียกไทคอนโด

เพราะมันไม่ไม่เหมือนเพื่อน
แต่ลูกเห็นแล้วว่ามันอยู่ในตึกจริง
อยู่ที่ถนนสถิตยุติธรรมอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
อายุเจ็ดสิบเก้าปีเลี้ยงแพะมานานกว่ายี่สิบสามปีแล้วครับ
เทคนิคการเลี้ยงแพะในแบบฉบับลุงสาคร
ที่ช่วยให้ฟาร์มน่ะไม่มีกลิ่นเหม็นและอับชื้น
เพราะแบบนี้เลยครับ
ลุงสาคอนสร้างเป็นบ้านแบบปิดมิดชิดและเปิดช่องลม
และหลังคาให้แสงสว่างลงมาจนถึงตัวแพะ
ที่สำคัญต้องเก็บกวาดขี้แพ้ทุกวัน

ช่วยให้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับเล็ดลอดออกไป

ก็เปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงแพะนมแทน
สามารถรีดนมขายได้ทุกวัน
ลุงสาคอนเนี่ยทำแบบนี้มาห้าปีแล้วครับ
ลุงสาคอนครับที่นี่เลี้ยงแพะกี่สายพันธุ์ครับ
ผมมีอยู่สามสายพันธุ์ครับเขาเรียกสามสายเลือด
หนึ่งก็ซาแนนเป็นหลัก เพราะเขาเรียกว่า ราชินีแห่งนมไผ่นม
แล้วก็ผมก็เอาลาเบนซ่า หลังจากนั้นผมก็เอา ไปได้สายพันธุ์ใหม่มาจากแพะอินเดีย
มีอยู่จำนวนประมาณสี่สิบตัวเลย
ในฟาร์มของลุงสาคอนทั้งหมดจะรีดได้วันละสามสิบกิโลกรัมนะครับ
หากขายเป็นกิโลกรัมจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาท
แต่ถ้าใส่ขวดขายก็จะตกวันละหนึ่งร้อยแปดสิบขวดเลยนะ
ขี้แพะก็ขายได้กระสอบละสี่สิบบาท
ก็ทำให้มีรายได้อยู่ที่วันละ สี่พัน ถึง ห้าพันสี่ร้อย บาท
แล้วในแต่ละเดือนก็จะมีรายได้กว่าแสนบาทเลยนะครับ
การเลี้ยงแพะของลุงสาคอนจะให้อาหารเนี่ยต้องข้น
และต้องมีย่าเนเปียแบบแห้งและสดด้วยนะ
และมีเทคนิคพิเศษก็คือให้กินกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่
เพราะกล้วยมีวิตามินช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายทำให้แพ้อารมณ์ดี
นมแพะลุงสาครมีลูกค้าทั้งในจังหวัดสตูนและตลาดในกรุงเทพมารองรับ
รวมไปถึงเปิดขายผ่านออนไลน์ด้วยครับ

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

นึกว่ากล้วยเนี่ยเอาไว้สำหรับลิงอย่างเดียว

ใช่แล้วพอแพ้มีความสุขแพ้จะหัวเราะ
แม่แม่

ใช่แพ้ก็ร้องแบ๊ะไง
เออมีความสุขกันไปนะคะ
ใครสนใจก็ศึกษาหาข้อมูลกันก่อนเนาะคุณผู้ชม